ด้วยวัตถุดิบที่เรามีเยอะอยู่แล้ว
เราสามารถเอาวัตถุดิบมาขายได้ในราคาที่ถูก

เราก็จะนึกถึงก๋วยเตี๋ยวเรืออายุทยา

แต่พี่พงศ์ว่าของพี่พงศ์เนี่ยไม่เหมือนของคนอื่นเลย

เราจะมีเครื่องเทศกับพวกซอสอะไรต่าง

เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อสามสัญชาติ มันสามสัญชาติยังไงอะ ใช่ เป็นสมุนไพรสาม

สมุนไพรสามสัญชาติสัญชาติมีอะไรบ้าง ไทย จีน เกาหลี ไทย จีน เกาหลีค่ะ สวัสดีแฟนๆรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องทั่วประ
เทศ ทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงตรง ถ้ายังไม่รีบไปไหน เรามีนัดกันทางหน้าจอไทยรัฐทีวีค่ะ
กับรายการมหาอำนาจแห่งเส้นหนึ่งเดียว
ในประเทศไทยที่จะขนเมนูเส้นชามเด็ดทั่วฟ้าเมือง

ที่เคยสร้างสถิติยอดขายสูงสุด

ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวยกพลขึ้นบก
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่มีเครื่องเทศในน้ำซุป
ถึงสามสัญชาติที่ร้านดงบัง
ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นสูตรเกาหลี
ถ้าพร้อมจะรับความอร่อยทั้งหมดนี้แล้ว
ก็ไปพบกับเฮียน็อตของเรากันเลยค่ะ

การที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทย
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับแหม่จริงจริงแล้วครับ
เราก็โชว์ไปเฉียวมาอยู่เรื่อยนะครับผ่านไปผ่านมาแต่ยังไม่เคยได้แวะ
ย่านลาดกระบังสักทีนะครับผมตรงนี้นะครับเรียกได้ว่าเราหลีกหนีความวุ่นวายของใจกลางเมืองนะครับ
มาอยู่ตรงชานเมืองกันบ้างนะครับได้ข่าวว่าแถวลาดกระบังนะครับ
ก็มีเมนูเส้นเด็ดให้เรามาตามหาด้วยนะครับ
วันนี้นะครับเราคัดร้านเมนูเส้นเด็ดมาสามร้านด้วยกันนะครับ
เราจะเริ่มต้นร้านแรกนะครับเป็นร้านขวัญใจของชาวลาดกระบังเลยทีเดียวนะครับ
ร้านนี้เขาขายราเมงครับที่เขาเป็นขวัญใจนะครับ
เพราะว่าราเมงเขาเนี่ยรสชาติแบบต้นตำรับญี่ปุ่นจริง
และที่สำคัญราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบเก้า บาทเท่านั้น
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
เฮียน็อตกับพวกเราชาวเล่าเส้นก็ไปตระเวนชิมราเมนมาทั่วประเทศไทย
ร้านไหนที่ว่าเด็ดแทบจะไม่เคยพลาด
แต่ก็ยังไม่เคยไม่เคยเจอราเมนที่ราคาถูกแสนถูกขนาดนี้มาก่อน
อยากรู้แล้วค่ะว่าราคาถูกขนาดนี้คุณภาพจะดีตามหรือเปล่า
เราตามเฮียน็อตของเราไปเลยดีกว่าค่ะ

ทำไมเราถึงกลายเป็นร้านขวัญใจของเด็กย่านนี้ครับผม
เริ่มต้นจากเรามีร้านอยู่ในโรงอาหารที่เทคโนลาดกระบัง

แต่เราเห็นว่าลาเมงนี่เราก็มีสูตรดีสูตรเด็ดนะ

อาหารญี่ปุ่นที่ข้างในเราสามารถทำราเมงได้อยู่แล้ว เออ

จุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นที่ทำให้เด็กหลงรักนะครับ

ด้วยวัตถุดิบที่เรามีเยอะอยู่แล้ว

ในราคาที่ถูกเพราะว่าเราสั่งมาที่เยอะมาก
โอ้โหแสดงว่าที่ราชกระบังก็ขายดีอยู่แล้ว

ขายดีครับผมว่าลูกค้าข้างในก็อยากกินราเมง

ซึ่งมันไม่ได้ไกลกันเลยสามารถออกมาทานได้
อยากรู้แล้วราเมงสามสิบเก้าบาทใส่อะไรบ้าง

หรือว่าใช้วิธีการเอาของไทยมาแปลงเป็นญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้
ก็เราถนัดเรื่องของอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้ว ครับ
แล้วก็พวกเครื่องปรุงต่างพวกนี้
เราก็จะใช้ของญี่ปุ่นเลย

อย่างเริ่มต้นเลยจะเป็นตัวเริ่มต้นของเราจะเป็นตัวนี้ครับ

ท็อปปิ้งเราจะเป็นหมูชาชูครับ
แต่ส่วนน้ำซุปเนี่ยเราสามารถเลือกได้ทุกน้ำซุปเลย
เพื่อเป็นการทดลองทานราเมงสำหรับคนที่ไม่เคยทานราเมงมาก่อน อ๋อ

หมูชาชูมีไข่มีหน่อไม้ต้มซีอิ๊วครับแล้วก็สาหร่ายแล้วก็ลูกชิ้นนารุโต
แล้วน้ำซุปทั้งหมดเนี่ยเรามีกี่ชนิดมีอะไรบ้าง
ครับผมน้ำซุปก็จะมีน้ำซุป กระดูกหมูน้ำซุปตรงกระสุสีขาวครับ
แล้วก็เป็นซุปเกลือ แล้วซุปเต้าเจี้ยวซุปมิโซนั่นเองแล้วก็ซุปต้มยำครับ
อันนี้เอาใจคนไทย ครับผมแล้วก็อีกด้านล่างที่เหลือจะเป็นแบบเย็นครับ
มีเบลเมนแล้วก็ซาลุที่เป็นแบบบะหมี่เย็น แล้วก็ตัวนี้จะเป็นยากิโซบะ อือหือ
ส่วน special จะมี สอง แบบก็คือ ตัวนี้จะเป็นโชยุบุตะราเมน
แล้วก็บากาโบเมนจะเป็น special ครับ special นี่ special ยังไงพิเศษยังไง
คือหมูชาชูปกติจะเป็นสันคอครับตัวนี้จะเป็นสามชั้นชาชู ครับผม อืม
แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นท็อปปิ้นสามชั้นชาชูกับหมูสันคอชาชูทั้งสองอย่างเลย
รวมกันเลย ดูราคานี่ไม่แพงนะแพงสุดแปดสิบเก้าบาท รวมกันเลย แปดสิบเก้าบาท
นั่นเองก็สามารถทานราเมงกันแล้วเอ้าอย่างนี้ขนาดล่ะขนาดชามนี้มันเล็กใหญ่ยังไง
ครับก็อย่างโบจังเนี่ยคือจะเป็นครึ่งหนึ่งของชามใหญ่ ครึ่งหนึ่งครับ โอ้
คือลองทานได้ ชอบคราวหน้าผมค่อยมาสั่งจานใหญ่ ลองทานได้ใช่ครับ
เอาล่ะถึงเวลาแล้วลองทานเลยดีกว่าอยากจะทานแล้วว่ารสชาติราเมงที่นี่
เหมือนราเมงแบบญี่ปุ่นแท้หรือเปล่าในราคาเพียงแค่สามสิบเก้าบาท

ราคาถูกมากแถมยังเลือกน้ำซุปกับท็อปปิ้งได้อีกด้วย
แต่คงต้องเก็บไว้ช่วงหน้าอดใจรอสักครู่แล้วกลับมาชิมพร้อมกันค่ะ
ต้มนานไหมครับกว่าจะได้หมูชาชูแบบนี้
ชั่วโมงครึ่งครับ สองชั่วโมงครึ่งเลยนะเอามาชิมกันดีกว่าเป็นยังไง
เนื้อนุ่มมากนะครับแล้วก็มีความหอมของเครื่องต่างต่างครับ
ผสมผสานอยู่ข้างในที่สำคัญเนี่ยมีเอาไปกริว ใช่

น้ำซุปนี่ หอมมันครับเข้มข้นเลยน้ำซุปเราใส่อะไรบ้างเนี่ย
เราทดลองจนได้ส่วนผสมพิเศษที่ว่าทำให้มันขาวขึ้น เราใส่อะไรบ้างบอกได้ไหม
น้ำห้าสิบเปอร์เซ็นต์กระดูกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับเพื่อให้ที่จะลดระยะเวลาให้มันขาวแล้วแล้วเราต้องลวกกระดูกก่อนด้วย
ไม่งั้นน้ำซุปของเราจะดำ อืมก็คือในการลดระยะเวลาเนี่ย
แต่คุณภาพมันเท่าเดิม เพราะเราใส่วัตถุดิบมากขึ้น ใช่ครับมากขึ้นครับ
ตอนนี้เหลือกี่ชั่วโมงในการต้ม จากสิบสองชั่วโมงใส่กระดูกให้เยอะเข้าไว้ สามชั่วโมง
ครับ แล้วมีขั้นตอนก่อนที่นำไปต้มด้วยโดยการไปลวกก่อน ลวกก่อนครับ
จากสิบสองชั่วโมงเหลือเพียงแค่สามชั่วโมงเท่านั้นเอง
I fix.